สุภาษิตไทยเขาว่าไว้ว่ามือถือสากปากถือศีลใช่ไหมคะ
คือพูดอย่างแต่ว่าเอาทำจริงทำอีกอย่างหนึ่ง
แต่ผู้ชายคนนี้มือถือสากปากโวยวายค่ะ
อารวาสไปทั่วแล้วตามหาเมียไม่เจอ
เมาเหล้าหนักมากถือสากกระเบือไปเดินไล่ทุบรถ
ลากถังขยะลากอะไรมาขวางถนนเดือดร้อนเข้าไปทั่วเลยค่ะ
เนี่ยผู้ชายคนนี้ถือสักกระเบืออยู่ทางขวานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะคะ
เมาเหลือเกินจริงค่ะถอดเสื้อผ้าบ่าไว้

เที่ยวไล่นี่จะไปทุบรถเมย์เขาอีกนะ
เนี่ยเงื้อมือขนาดนี้เลยอะ
เออต้องรีบแจ้งตำรวจเลย
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สี่แยกไฟแดง
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

ขวางการจราจรด้วยเป็นอันตรายต่อคนขับขี่

ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะคะให้มาช่วย
นี่นี่ลากของมาขวางถนนอีกเห็นไหม

สุดท้ายค่ะโทรหนึ่งเก้าหนึ่งปุ๊บสายตรวจมาเลยระงับเหตุ
แล้วก็เนี่ยค่ะคุมตัวเขาเอาไว้

ตรวจสอบพบว่าผู้ชายคนนี้คือนายนัทธวุฒิสรรพการอายุยี่สิบเก้าปี
ลากไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วก็สอบปากคำ
ได้สติแล้วก็ค่อยพูดคุยรู้เรื่องหน่อยนะ
บอกว่าเขาเนี่ยทำงานยกของขึ้นรถบรรทุกที่ร้านค้าส่งแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุดรธานี
เช่าห้องพักอยู่กับแฟนสาวที่คบหากันมาเกือบหนึ่งปีแล้ว
เมื่อคืนก่อนเขาไปดื่มเหล้ากับเพื่อน

กลับห้องพักก็ไปอารวาสที่ห้องพัก
แต่จำไม่ได้เลยนะว่าทำอะไรลงไปบ้าง

แฟนสาวหอบเสื้อผ้าหนีไปแล้วอะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ถือสากกระเบือตามหาแฟนที่สถานีขนส่ง

แล้วเดินไล่หาเลยค่ะว่ารถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยมีแฟนนั่งอยู่ไหม

แต่วันนี้ผมผมไม่ทำร้ายใครครับ ไม่ได้ทำร้ายแต่มันก็น่ากลัวนะ

เมา ถือมีด
ถืออะไรอยู่นะ ทำอะไรบ้าง ไม่ถือมีดถือ ถือบัก ถือที่ตำตำบักหุ่งนะครับ ถือค้อน สากกระเบือ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่สากกระเบือครับ

สากกระเบือแบบหัวหน้าอย่าไป
ทำนะต่อไปนะ ต้องเราต้องเป็นคนดี ต้องปรับตัวให้ได้ อยู่ในสังคมให้ได้ ครับผม
นี่แหละครับ นี่แหละคือค้อนสากกระเบือนี่คือค้อนอย่างหนึ่งอะ ไม้ตีพริก ครับ ข้าวผมยังกินข้าวผมกิน
เขาจะ ไปทำร้ายคนอื่นเขาทำไงเขาก็กลัวดิเดินตามถนนทาง
หลังจากที่นายนัทธวุฒิสงบสติอารมณ์ได้
ก็ต้องโดนแจ้งข้อหากันไปนะคะ
เมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย

อืมวุ่นกันไปหมดจริงจริงนะคะ